วันดีคืนดีผู้หญิงคนหนึ่งถือมีดถือคัตเตอร์
จะไปไล่ฟันไล่แทงเพื่อนบ้านในคอนโด
หลายคนก็โอ้โหกลัวไม่กล้าอยู่
ล่าสุดแจ้งตำรวจเข้าไปเพื่อให้ไประงับ
เหตุไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้เพราะเขาอยู่คนเดียว
ตอนที่เข้าไปเขาบอกว่าเขาจะกลับวังแล้ว

เพ้อแบบคนพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
ไปดูนาทีที่ตำรวจบุกเข้าไปในห้องของเธอหน่อยครับ
มาดีมาดีมาดีมาดีมาดีมาดีคุณแม่กินเฉยมาดีมาช่วย
มาช่วยมาช่วย คุณแม่นี่นะตอนที่คุณแม่อยู่
มาช่วยคุณแม่ต้องให้ต้องให้ความร่วมมือนะ

ผมไม่มีอะไรเลย อ่า ตอนคุณแม่สาวๆแล้วถ้าคุณแม่ กลับร่างมาตัวนี้เมื่อไหร่ค่อยเข้าวังพระเจ้าบอก คุณแม่ให้ตำรวจทุกคน คนละสองร้อยล้านหมด เอ่อ ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
โทรละ๒๐๐ล้านบาท
ร่างทรงบอกว่าเดี๋ยวจะให้คุณแม่กลับวัง

ก็ฟังดูแล้วก็เป็นคนที่น่าจะมีสภาวะทางจิตแหละนะ
ฟังดูแบบนี้สุดท้ายตำรวจชาวบ้าน
แล้วมีพระสงฆ์มาช่วยกันพังประตูเหล็กอันนี้เข้าไปข้างใน

ชื่อคุณนุษราอายุห้าสิบหกปี
สุดท้ายก็โดนควบคุมตัวไว้เพราะว่าเพิ่งจะก่อเหตุ
ล่าสุดก่อนเกิดเหตุการณ์นี้เอามีดคัตเตอร์สองเล่ม
ปาดเข้าที่ต้นคอกับข้อมือของลูกบ้านคนนึง

อยู่ชั้นเก้าของคอนโดนี้ในซอยเพชรเกษมหกสิบสาม
ตลอดระยะเวลาเขาก็จะเรียกตัวเองว่าแม่
แม่กลัวแม่ทำไปเพราะแม่ต้องป้องกันตัว
พอร่างเข้ามาแล้วต้องให้แม่กลับวัง
อะไรอย่างนี้เขาก็พูดของเขาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ
แล้วเขาก็ยังเอามีดคัตเตอร์กับมีดเหน็บไว้ที่ข้างหลังเขาตลอดเวลาครับ

นี่ก็ต้องไปนั่งเกลี้ยกล่อมจับมือคุยกันดี
แล้วก็ไปเจอเห็นไหมหุ่นตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย
ทีมข่าวสังเกตเห็นขาทั้งสองข้างของผู้หญิงคนนี้ก็มีบาดแผล
ก็ถามคุณแม่นี่แผลคุณแม่มันเกิดจากอะไรอะ
มีคนทำร้ายแม่หรือเปล่านะฮะ
แม่ก็บอกว่ามีคนมาทำร้ายแม่ก็เลยต้องป้องกันตัว นะฮะ
แล้วถามว่าคุณแม่จะไปเอามีดไปแทงเพื่อนบ้านทำไม
เขายอมรับว่าเขาไปทำร้ายเพื่อนบ้านจริง
แต่ฟังไปฟังมามันก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี

ก็มันตึกของคุณแม่ไงมันบุกลุกตึกคุณแม่
แล้วมันเอาคนมาตบคุณแม่ไล่คุณแม่ออกจากตึก

ขู่นิดหน่อยขู่นิดหน่อยขู่นิดหน่อย
นิดเดียวเองไปดูแต่แผลมันเนี่ย

แม่กับลูกที่เคยไปแจ้ง ฟาร์ม อะ มีอยู่ด้าน หลังนี่
แล้วตรงนี้มันจะเอาอีกมันพยายามมาลงบ้านบ้าน
มาจับคุณแม่หลายครั้งแล้วเพื่อจะเอาบ้านเราห้องนี้ อืม
ตึกคุณแม่พวกเขาบุกลุกอันนี้มันที่อยู่ของคุณแม่

สำหรับพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ตามที่เพื่อนบ้านเล่าคือจะถือมีดกับคัตเตอร์ลงไปชั้นล่างก่อน

มีพระเจ้าส่งมาให้ช่วยปกปักคุ้มครองคนในคอนโดนี้ให้มีความสุข
แล้วล่าสุดก็เอามีดอย่างที่บอกไปไล่แทงชาวบ้านเขา

บางครั้งก็บอกว่าก็มาด่าทำไมถูกด่ารับหลัง
มีคนมาทำร้ายก็ต้องป้องกันตัวโดยการเอามีดไปไล่แทงไล่ฟันเขานะฮะ

นายจำลองอายุห้าสิบสามปี
เขาเคยถูกผู้หญิงคนนี้ใช้มีดแทงเข้าที่ท้อง
เขาเนี่ยไปด่าทั้งที่เขาไม่เคยด่าดูแผลเขาสิ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นปีที่แล้วก็เอาผิดอะไรไม่ได้
ตำรวจก็ได้มีการนำตัว

สถาบันกรยามราชนครินนะฮะซึ่งเขาเคยมีประวัติ
รักษาอาการป่วยที่นี่มาก่อน

ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดนิติบุคคลบอกว่า
ได้เคยคุยกับลูกสาวครั้งล่าสุด
ลูกสาวยินดีจะให้ใครก็ได้พาแม่ไปรักษาที
เพราะตัวลูกสาวไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูในกรุงเทพมหานคร นะฮะ

จะได้ไม่ไปไล่ฟันไล่แทงใครเขาอีกนะครับ